เรามาดูเรื่องราวของผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่ใจกลางกรุง
ทุ่มงบหลายร้อยล้านนะในการสร้างสีสันด้วยจอขนาดยักษ์
สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่โดดเด่นให้กับประเทศไทย
ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
อลังการจะดึงดูดขนาดไหนติดตามได้จากรายงานครับ
จอดิจิทัล interactive ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ขนาด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร
จับมือกับบริษัทแพลนบีมีเดียจำกัดมหาชน
ผู้นำด้านนวัตกรรมสื่อโฆษณาดิจิทัลของไทย
สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยงบกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อสร้างปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ระดับโลก
ให้ผู้คนทั่วโลกได้สามารถสื่อสาร
และมีส่วนร่วมในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลพิเศษพร้อมกันได้
อาทิ งานเขาดาวน์ปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์และงานเฉลิมฉลองต่างๆ
เราต้องการที่จะทำให้เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
จุดประสงค์ของเราคือว่าเราจะทำโชว์ที่นี่นะฮะ
เป็นโชว์ที่อยากจะดึงนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยมาดูที่เซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็เป็นการประกาศประกาศศักดาให้ทั่วโลกรู้
และเพื่อสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่โดดเด่นให้กับประเทศไทย
ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาเยือน
ให้ชมทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกาและ ยี่สิบนาฬิกา
ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป